ถามกันอีกครั้งผับบาคาราโอเกะเปิดได้หรือยังคะ

แต่คุณศิราเจนจาคะออกมาแฉคลิปหนึ่งค่ะ
คลิปนี้นะคะเหมือนกับว่าเปิดผับได้แล้ว

อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นี่คือเหตุการณ์ล้วงคองูเห่าหรืองูเห่ายอมให้ล้วงคอคะ
ในท้องที่ใครสนปทุมวัน
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกพันศาอมราพิทักษ
เป็นผู้กำกับสนปทุมวันออกมาปฏิเสธแล้ว

ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาปล่อยแถวตรวจตราร้านอาหาร

นี่ค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วต้องลงพื้นที่ไปตรวจนะคะกรุ๊ป

แล้วถามต่อว่าเอ๊ะตำรวจในท้องที่ไม่รู้เหรอนะคะ

กับสนปทุมวันนะคะท่านบอกว่า
ยืนยันว่าตำรวจสนปทุมวันไม่เคยเรียกรับผลประโยชน์
และเปิดโอกาสให้กับร้านผับเนี่ย

ไม่เคยเรียกรับผลประโยชน์ใดกับร้านอาหาร

นี่เมื่อคืนสี่ทุ่มนะคะมีการปล่อยแถวตำรวจ

ตรวจสอบแต่ละร้านแต่ละร้านแต่ละ
ลงสี่ทุ่มใช่ไหมคะลงสี่ทุ่ม
ผู้ว่าอัศวินท่านบอกว่าอะไร

ใช่ค่ะแต่มันมีสองร้าน

นี่ค่ะก็เลยมีการเรียกสองร้านไปพูดคุยนะคะ
โดยเฉพาะตัวผู้จัดการร้านสองร้าน

ไปดูคลิปนี้ค่ะคลิปที่คุณศิราเจน
จาคะสสกรุงเทพมหานคร

ออกมาแชร์นี่
คือถ้าเกิดว่านั่งกินอะได้ใช่ไหม ดัน ตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง อย่างอย่างเงี้ย นี่คือผับ ค่ะเราไม่ใช่เด็กแล้วนี่จะบอกว่านี่เปิดร้านอาหารนั่งกินกันปกติไงไม่ใช่ไม่ใช่นะคะอันนี้มันแดนซ์เลย เหรอ เออแต่นี่บรรยากาศผับชัดๆเลยอะ เออ ฮะ
ผับแล้วค่ะใครก็ดูออกนะคะ
ออกมาเรียกร้องให้ผู้กำกับสนปทุมวัน
กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศ
กระดับมาตรการคุมเข้มโควิดสิบเก้าในโซนร้านอาหารนะคะ
แล้วบอกว่าจะมีผลคือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้

กำหนดเข้าออกพื้นที่ควบคุมจำนวนลูกค้าไม่ให้เกิน หนึ่งพันห้าร้อย คน
ลูกค้าที่จะมาใช้บริการต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนแล้ว

จึงจะสามารถเข้าโซนดังกล่าวได้
ทางห้างปฏิเสธข่าวลือด้วยนะคะว่าเอ๊ะ
พอมันมีคลิปนี้ที่คุณศิราออกมาแฉ
มันกลายเป็นว่ามันมีคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่า
ทางห้างบอกว่าไม่ได้มีการเกิดคลัสเตอร์ใหม่

เป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริง
ก็ต้องควบคุมดูแลกันให้เต็มที่นะ
เมื่อวานผู้ว่ากรทมออกมายอมรับว่า
จากกรณีนี้มีคนติดหนึ่งคน
แต่ไม่เป็นคลัสเตอร์ใหม่แน่
แต่ครั้งนี้ผมต้องขอชมคุณศิระนะ
ที่ออกมามากระตุกเตือนแบบนี้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมไอ้ร้านที่แอบเปิดแบบนี้นะไอ้
ร้านเด็กดีในกรทม.

ปิดให้เปิดอะ จะซวยไม่ได้เปิดไปด้วยเนี่ย โอ้ เปิดไม่ได้ เออ